ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานข้าวต้มที่แสนอร่อย
เพราะเราถามไปไงว่าเมนูข้าวต้มทานอะไรถึงจะอร่อย

แล้วก็มีกับข้าวมากมายหลายอย่างให้เลือกสรรกับร้านร้านนี้
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน
โอ้โห ไม่ไหว แวว ข้าวต้ม ปลาร้านนี้น่า กินจัง บัวบานข้าวต้มปลานี่เป็นหนึ่ง ร้านที่หลาย คนเชียร์ ให้ผมมาชิมเยอะมา
ดูเนื้อปลาเขาดิ นี่ตัก มาแบบนี้ขาวๆเด้งๆ โอ้โห ชิ้น

คุณผู้ชมไปกันหน่อยที่ร้านร้านนี้นะครับ
บอกเลยว่ามี มากมาย หลาย เมนู จริงๆกับ เมนู ข้าวต้ม ปลาเต่าเต้ยข้าวต้ม หางหยกที่ เรากำลังทำแล้วก็ ตัวข้าวต้มปู ตัวสุดท้ายเป็นบะเต็ง

หลายคนเคยทานเตาเต้ยรู้ดีว่านี่คือสวรรค์เลย
ปลาที่แบบว่าเป็นปลาสวรรค์จริง
เนื้อมันดีเนื้อมันอร่อยนะครับ
และยังมีเมนูข้าวต้มอื่นด้วยนะ
ร้านนี้นะครับชื่อว่าเฮียหวานข้าวต้มปลา
อยู่แถวถนนจันทร์แขวงทุ่งวัดดอนเขตสาทรจังหวัดกรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเมืองหลวงนี่นะ
ร้านนี้ที่อร่อยอย่างที่ผมบอกไปข้าวต้มปลาเต่าเต้ย
และยังมีข้าวต้มหอยนางรมใครชอบหอยนางรมก็ไปทานได้
น้องใบตองชอบแล้วคุณชิสาคุณชอบข้าวต้มปูไหม
เคยทานหรือเปล่า ไม่เคยยังไม่เคยกินข้าวต้มปู
คุณผู้ชมไปนะผมแนะนำอย่าไปคนเดียว
เพราะว่า เอาจะได้สั่งหลายอย่างมากินหลายคน
ถ้าไปคนเดียวกินไม่หมด มันกินได้อย่างเดียวก็อิ่มแล้ว
ถูกแล้วถามว่าราคาเป็นอย่างไรกันบ้าง
และสมราคาจริงกับปลาเต่าเต้ย
ที่ราคาประมาณสามร้อยห้าสิบบาทอาจจะมีขึ้นลงขึ้นลงตามช่วงเวลาของวัตถุดิบที่จับมาได้
ส่วนข้าวต้มหอยนังรมร้อยหนึ่งนะจ๊ะ

ส่วนที่เห็นเนี่ยบะเต็งบะเต็งหมูสามชั้นผัดหวาน
อารมณ์ว่าเมืองไทยคนไทยก็เรียกว่าหมูหวาน
คุณผู้ชมครับมีโอกาสลองไปทานกันดูนะ
ร้านเนี่ยเปิดจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็พูดง่ายเปิดทุกวันนะเนาะ
หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก็สักประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่โมงครึ่ง
ไปจนถึงสักห้าทุ่มนะใช่ไหมยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่มนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ลิ้นเป็นอะไร คายออกมาก่อนแล้วไปกินข้าวต้ม มันต้องห่อนิดนึง
ข้าวต้มมันก็เป็นอาหารทานง่ายเคี้ยวง่าย